ทีนี้มาตามกันต่อเลยค่ะเรื่องที่เราบอกคุณผู้ชมไปนะคะ
ว่ามีผู้เสียหายร้องขอความเป็นธรรมผ่านเพจของไทยรัฐนะคะ
ในเพจเรื่องของการแจ้งคลิปแจ้งข่าวคุณผู้ชมก็ส่งมาได้นะคะ
ถ้าหากว่ามีเรื่องไหนอยากจะให้ทีมข่าวของเราตามให้
เรื่องนี้สรุปสั้นแบบนี้นะคะเราตามมาให้ทุกวันอย่างต่อเนื่อง
กรณีเรื่องของส้มนะคะนายสมศักดิ์เป็นเจ้าของส้ม
ว่าจ้างนายปองพลสี่พันบาทให้เอาส้มไปทิ้ง
แต่นายปองพลบอกว่าส้มยังดีอยู่ขอเอาไปขายก็แล้วกัน
เอาไปทำอะไรก็ได้นายปองพลก็เลยไปให้นายพิชิต
ที่เป็นลูกน้องคนสนิทกันเคยทำงานด้วยกันมาขับรถให้
ทีนี้นายพิชิตขับรถไปกับนายปองพลก็เร่ขายส้มกันไป
สุดท้ายมีแม่ค้ารายหนึ่งบอกว่าขอซื้อส้มสิบเอ็ดหลัง
ทั้งคู่ก็เลยเอาไปส่งให้ที่ร้านของแม่ค้าปรากฏว่าเปิดออกมา
มันมีอยู่รังนึงมียาบ้าห้าหมื่นสองพันเมตร
เขาก็ได้มีการถ่ายคลิปเอาไว้จังหวะที่กำลังแกะเลยเนี่ยค่ะ
เพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็แจ้งตำรวจ
เป็นพื้นที่ของตำรวจสพคลองหลวงนะคะที่ปฐุมธานี
ทีนี้พอตำรวจไปถึงตำรวจควบคุมตัวนายพิชิตคนขับรถ
ซึ่งนายพิชิตบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรเลย
เขาแค่ถูกว่าจ้างให้มาขับรถเพื่อเอาส้มไปขาย
ตอนนี้นายพิชิตยังอยู่ในเรือนจำนะคะ
ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำธัญบุรีตั้งแต่ยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมา
คือยังต้องอยู่ในเรือนจำเพราะว่าทางครอบครัวยากจน
ไม่มีเงินที่จะประกันตัวมาขอสู้คดี
ซึ่งทางภรรยาของนายพิชิตมาร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
นางสาวกรยากรชนพิทักษ์ภรรยาของนายพิชิตเชิดธรรมนะคะ

คือนางสาวกรยากรกับทนายความบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงแล้ว
ต้นเรื่องก็คือนายสมศักดิ์เจ้าของส้มเขายอมรับ
ส้มนี้เป็นของเขาและยาเสพติดก็เป็นของเขา
และเขาก็ไม่ได้ซัดทอดไปที่นายพิชิตเลย
แล้วทำไมนายพิชิตต้องถูกจับด้วย
คือพอตำรวจควบคุมตัวนายพิชิตพร้อมกับของกลางยาบ้า
ในรังส้มได้เนี่ยก็ขยายผล

ซึ่งสมศักดิ์ก็ไม่ได้ซัดทอดพิชิต

และนายสมศักดิ์ก็ยอมรับว่ายาเสพติดนั้นเป็นของตัวเอง
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะคะ
คือผู้กำกับให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า

เพราะนายพิชิตเป็นคนขับรถแล้วมียาเสพติดอยู่บนรถ
ดังนั้นเบื้องต้นความผิดซึ่งหน้านะตรงนั้นก็ต้องควบคุมตัวนายพิชิตไปดำเนินคดี
ส่วนจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวหรือว่านายสมศักดิ์รับแล้วว่าเป็นยาเสพติดของตัวเอง
ก็ไปสู้กันในชั้นศาลตำรวจเขาบอกแบบนี้
คือจากข้อมูลคดีเบื้องต้นเนี่ยนายสมศักดิ์บอกว่า มียาบ้าในรังส้มเนี่ยใช้วิธีการซุกซ่อนเอาไว้เนี่ยสองร้อยหลัง

เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเอาส้มไปทิ้งแต่มันหลงมารังหนึ่ง

นายพิชิตพอถูกจับในข้อหาร่วมค้ายาเสพติดมียาเสพติดในความครอบครองอะไรด้วยเนี่ย

การฝากขังเอาไว้ช่วงตำรวจทำสำนวนจะส่งฟ้องอายการ
นายพิชิตก็อยู่ในเรือนจำแต่ภรรยาเขาบอกเขาเดือดร้อน
เขามีลูกเล็กเล็กสองคนนะฮะซึ่งตรงเนี้ยต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมแบบนี้ด้วยนะครับว่า
เราไม่ได้กำลังจะบอกว่านายพิชิตถูกหรือผิด อืม
ก็คือเขายากจนเขามีลูกเล็กหนึ่งคนกับอายุสิบเอ็ดขวบหนึ่งคน
และเมื่อสามีถูกจับอย่างกระทันหันปัจจุบันทันด่วน
เขาตั้งตัวไม่ทันลูกก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
เงินก็ไม่มีนะถ้าเป็นไปได้เนี่ย
อย่างน้อยให้สามีเขาได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดีข้างนอกเนี่ย
มันก็น่าจะทำให้อะไรดีขึ้นจะถูกผิดเนี่ย
เรายืนยันว่าต้องไปว่ากันตามกระบวนการนะ
ค่ะแต่ปัญหามันไม่ใช่แค่เรื่องของการประกันตัวค่ะคุณภาคภูมิ
ปัญหามันอยู่ที่ว่าถ้ารักษณะพฤติการมันเป็นอย่างนี้
อย่างที่เราให้ข้อมูลคุณผู้ชมไปเนี่ย
จริงแล้วตัวนายพิชิตควรที่จะถูกกันตัวเป็นพยาน
ไม่ใช่ถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีเป็นการตั้งข้อสังเกตอันดับ
กระบวนการทำงานของตำรวจว่าถูกต้องตามขั้นตอนด้วยหรือเปล่า
เรื่องของการประกันตัวเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่ทางภรรยามาขอความช่วยเหลือ
อันนี้ไม่ได้เป็นการร้องขอความเป็นธรรมนะเป็นการขอความช่วยเหลือ
ความเป็นธรรมก็คือกระบวนการทำงานของตำรวจว่าถูกต้องหรือเปล่า
เป็นการตั้งคำถามเอาไว้เฉยเพราะทนายความก็ออกมาบอกว่า
เรื่องนี้ถ้าเกิดมันเป็นไปตามนี้จริงแล้วนายพิชิตถูกดำเนินคดีแล้วก็ติดคุกจริงเนี่ย
อีกหน่อยคนเจอยาเสพติดก็จะไม่กล้าแจ้งตำรวจก็จะไม่กล้าทำอะไรเพราะกลัวจะถูกจับไปด้วย
ทีนี้เมื่อวานนี้ได้มีการไปร้องเรียนผ่านทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
แล้ววันนี้ก็ไปพบกับผู้กำกับสพคลองหลวงซึ่งผู้กำกับบอกแล้วว่า
เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบสำนวนคดีนี้ใหม่นะคะ
คือเมื่อวานสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็สั่งให้ตั้งกรรมการมาตรวจสอบสำนวนใหม่
ก็ในเมื่อคุณเป็นคนขับรถ แล้วในรถของคุณมียาเสพติด
คุณก็ต้องถูกดำเนินคดีไปสู้ในชั้นศาล
ใช่เหมือนที่ฉันบอกไปใช่ภูมิกับเขาชี้แจงมาแบบนี้เมื่อวาน
แต่ไอ้การที่เขาต้องต่อสู้โดยที่ยังอยู่ในเรือนจำเนี่ย

ตรงนี้เขาลำบากไปหมดทั้งตัวเขาเองหรือว่าครอบครัวของเขา
ค่ะทีนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้านะคะทนายวรกรพานางสาวกัลยากร
แล้วก็ลูกไปด้วยนะคะคนหนึ่งขวบเดียว
อีกคนนึงอายุสิบเอ็ดน้องที่อายุสิบเอ็ดก็ถือป้าย
เมื่อวานนี้ก็ให้ดูไปแล้วเพราะว่าน้องก็มาช่วยร้องขอความเป็นธรรม
ช่วยพ่อผมด้วยเนี่ยนะคะวันนี้ก็เลยถือป้ายไปด้วย
บอกพอไม่มีพ่อทำงานก็แม่ก็ไม่มีรายได้ก็ไม่มีเงินไปโรงเรียน
ใช่ค่ะตอนนี้ไม่ได้เรียนหนังสือไม่มีสตางค์นะคะ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาลผู้กำกับการสภคลองหลวง
บอกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบสำนวนคดีนี้ใหม่ก็สืบเนื่องจากเมื่อวาน
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าให้ดูเรื่องของสำนวนคดีอีกรอบหนึ่ง
ลูกชายของผู้เสียหายอย่างที่บอกนะคะลูกชายวัยสิบเอ็ดก็ถือป้ายอย่างที่เห็น
ก็ไปที่สพคลองหลวงด้วยแล้วคุณผู้ชมมันมีจังหวะหนึ่ง
นักข่าวของเรานะก็ถามข้อมูลนางสาวกรยากร
คุยกันอยู่นี่เดินออกไปแบบนี้ค่ะเดินออกไปกับลูกบอกว่า
ถ้าช่วยสามีไม่ได้ไม่อยากอยู่แล้วเดินไปกลางถนน ไปนั่งอยู่แบบนี้
หน้าสพคลองหลวงคือเหมือนกับแบบถ้ารถมาก็ชนได้เลยอะไรแบบนี้
เนี่ยค่ะ ตำรวจรีบวิ่งไปช่วยเลยนะคือไปสกัดรถชั่วคราวนะคะ โอ้โห
ก็ช่วยเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวนี้ก่อนตำรวจก็มาเกลี้ยกล่อม
ให้นางสาวกรยากรใจเย็นแล้วก็หลบเข้ามาข้างทางค่ะ
หนูคงอยู่ไม่ได้เพราะว่าหนูก็ไม่ได้ทำงาน
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ทีนี้ค่ะทางพันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าผู้กำกับสพคลองหลวงติดภารกิจประชุม
คับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีซึ่งกรณีนี้ก็มี
พันธุ์ตำรวจโทวิเชียนเหมือนสุวรรณรองผู้กำกับการสพคลองหลวง
เป็นตัวแทนในการคุยกับนางสาวกรยากรและทนายความนะคะพันตำรวจโท
บอกว่าคดีนี้ต้องมีการตรวจสอบและพิจารณาอย่างเร่งด่วน
ถ้านายพิชิตสามีของผู้เสียหายถูกดำเนินคดีโดยไม่เป็นธรรม
ก็จะรีบดำเนินการให้พนักงานสอบสวนส่งคำร้องไม่ฟ้องต่อนายพิชิต
ซึ่งตอนนี้อยู่ในเรือนจำนะคะ
ส่วนอนาคตจะมีการเอาผิดกับตำรวจที่ทำสำนวนหรือเปล่ายังให้คำตอบไม่ได้
เพราะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบการทำหน้าที่ของตำรวจว่าเป็นการทำหน้าที่ที่ถูกต้องหรือไม่
ทนายวรกรบอกว่านายพิชิตคือแพ้รับบาปในคดีนี้
ได้ตรวจจากพยานหลายปากจนชัดเจนแล้วว่านายพิชิตคือผู้บริสุทธิ์
ก็เลยพานางสาวกรยากรภรรยาของนายพิชิต
มาพบตำรวจที่สพคลองหลวง
หรือสั่งไม่ฟ้องนายพิชิตนะคะ
เจ้าของยาบ้าห้าหมื่นสองพันเมตรที่เจอในรังส้มเนี่ย
เจ้าของตัวจริงคือนายสมศักดิ์
ซึ่งเป็นคนว่าจ้างให้นายปองพลสวัสดิ์ทัศน์และนายพิชิต
ไปช่วยกันขนไปทิ้งค่าจ้างสี่พันบาทอย่างที่เราเล่าไปนี่แหละค่ะ
ทนายความก็เลยบอกว่าพอดูสำนวนแล้วเนี่ย
ก็เลยรู้ว่าในสำนวนคดีสรุปว่า
เจ้าของยาบ้าคือนายสมศักดิ์ตอนนี้อยู่ในเรือนจำธัญบุรี
แล้วขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายยึดเงินสดจากนายสมศักดิ์ได้หนึ่งล้านห้าแสนบาท
แต่สุดท้ายพอมีการจับกลุ่มเจ้าของยาบ้า
จับกลุ่มเครือข่ายตัวจริงได้แล้วแล้วทำไมนายพิชิตถึงยังไม่ได้รับการปล่อยตัวออกมา
มีการขยายผลอีกสมศักดิ์เนี่ยได้โทรไปหาเจ้าของยาตัวจริงและให้โอนเงินเข้ามาตำรวจบอกให้โอนเงินมา เข้าบัญชีสมศักดิ์อีกห้าแสนบาทอันนี้ผมผมอยู่ในเหตุการณ์
ผมรู้นะ ก็มีการโอนเงินมาก็เลยออกหมายจับสมศักดิ์เสร็จก็ไปจับไอ้คนที่โอนอยู่คลองสามเนี่ย อันนี้ผมรู้เพราะผมสอบคำให้การทุกคนเลยผมเลยรู้ มันดูเหมือนกับมีการจับกุมมีการขยายผลต่อกันไปแล้ว มันน่าจะปิดคดี ใช่ ใช่น่าจะปิดน่าจะปล่อยตรงนี้เพราะตรงนี้ไม่สืบยังไงก็ไม่เกี่ยว
น่าจะปล่อยเพราะว่าสืบยังไงก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยล่ะ
เพราะว่าไอ้คนไอ้คนตัวจริงก็ถูกจับแล้วและมีการขยายผลไปจับอีกมากมายเลย
แต่ยังไม่ปล่อยคนนี้มันหมายความยังไงฮะเพราะว่า
ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะคนที่พลเมืองดีเห็นยาเสพติดถามว่าใครจะโทรแจ้งตำรวจ
เพราะว่าโทรแจ้งแล้วตัวเองก็ต้องตกเป็นผู้ต้องหา
เพราะฉะนั้นคดีของนายพิชิตเนี่ยนะฮะ
ต้องรอการตรวจสอบสำนวนใหม่ของสพคลองหลวง
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
กับสองระหว่างนี้จะทำยังไงได้
ในการที่จะ ช่วยประกันตัวนายพิชิต
ให้ออกมาสู้คดีหรือมาชี้แจงข้อเท็จจริงอะไรต่างนานานะครับ
วันนี้ภรรยาของนายพิชิตก็เปิดเผยกับ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

คุณนัทพลถามเรื่องนี้ก่อนเลยว่าเออทำไมตอนนั้นอยู่ดี
หอบลงหอบลูกจูงลูกวิ่งลงไปกลางถนนจะให้รถชน
ซึ่งนางสาวกรยากรบอกว่ามันเป็นความรู้สึกอารมณ์ชั่ววูบจริง
เพราะตอนนั้นท้อแท้หมดกำลังใจที่จะเดินหน้าพิสูจน์ความจริง
ก่อนหน้านี้พยายามเรียกร้องความยุติธรรมมาโดยตลอด
แต่ตำรวจสพคลองหลวงก็ได้แต่เงียบ และไม่มีคำตอบอะไรกลับมา
ในช่วงหนึ่งเดือนที่สามีถูกจับแล้วก็คุมขังอยู่ในเรือนจำ
เดินทางไปเยี่ยมอาทิตย์ละครั้ง
โดยการพูดคุยทุกครั้งสามีย้ำตลอดว่า
อยู่ในเรือนจำทรมานมากกินข้าวไม่ลง
แล้วเน้นย้ำว่าอย่าหยุดตามเรื่องขอความเป็นธรรมให้เขานะ
อย่าหยุดเดินเรื่องเพราะไม่อย่างนั้นเขาติดคุกยาวแน่
ภรรยาก็บอกกับสามีว่าจะยืนยันว่ายืนยันจะสู้ให้ถึงที่สุด
ซึ่งเธอมั่นใจว่าสามีของเธอถูกยัดเยียดข้อกล่าวหา
เพราะตลอดเวลาที่อยู่กินกันมาทำอาชีพสุจริตมาโดยตลอด
ไม่เคยเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย
แล้วก่อนจะถูกจับ สามีก็บอกว่าระหว่างที่ถูกตำรวจ
นำตัวไปสอบปากคำ มีตำรวจคนหนึ่งเอาเอกสารมาให้เซ็น
ซึ่งตอนนั้นสามีก็ไม่รู้ว่าเอกสารที่ตำรวจเอามาให้เซ็น

ค่ะ พี่ก็อยาก ขอความเป็นธรรมกับ
ผู้กำกับอะค่ะ ให้เห็นใจพี่ สามีติดคุก เมื่อกี้พี่คิดยังไงบ้างตอนที่วิ่งออกไปพร้อมลูกสองคน พี่ก็คิดว่าเป็นพี่แบบ ติดมานาน
แล้วหนึ่งเดือนแล้วอะแล้วยังไม่ได้คำตอบอะไรเลยอย่างนี้

กี่เดือนนะคะ คือตัดสินใจยังไม่อยากอยู่แล้ว ใช่ แฟนแฟนเขาพูดว่า

อย่าหยุดตามเรื่องให้นะอะไรอย่างนี้

ถ้าหยุดนะเขาติดยาวเขาว่าอย่างนี้

พี่ไม่ทิ้งเขาพี่จะสู้ให้ถึงที่สุดเพราะว่าเขาไม่ผิด
ไม่พี่บอกว่าถามเขาว่าแกได้เซ็นอะไรไปหรือเปล่า
แล้วเขาบอกว่าเซ็นไปหมดแล้ว

ใช่พี่ก็บอกว่าเซ็นทำไมเราไม่ผิด

เขาบอกเขาไม่รู้ตำรวจให้เซ็นเขาก็เซ็น
หลังจากคุยกับตำรวจสพคลองหลวงแล้วเนี่ยนะคะ
จริงแล้วนางสาวกรยากรจะต้องไปเยี่ยมสามีที่เรือนจำธัญบุรี
ซึ่งก็มีข้อมูลว่าคดีที่นายพิชิตถูกดำเนินคดี
ทางกระทรวงยุติธรรมเตรียมเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวไม่แน่ว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้อาจจะมีความชัดเจนในทิศทางของคดี
เรื่องของการให้ความช่วยเหลือจากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดปฐุมธานีเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ซึ่งเรื่องของนายพิชิตเนี่ยค่ะจะได้รับการประกันตัวหรือไม่เดี๋ยวต้องรอก่อน
รอพนักงานสอบสวนสพคลองหลวงสรุปอีกครั้ง
คือตอนนี้ยังไม่ได้สั่งฟ้องนะคะ ครับ
ควบคุมตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องอยู่ที่พนักงานสอบสวนหรือตำรวจนี่แหละค่ะ
รวบรวมสำนวนคดีถ้าตำรวจเห็นว่านายพิชิตไม่ผิด ก็สั่งไม่ฟ้องแค่นั้นเองยื่นเรื่องไปที่อัยการ
ที่ต้องอยู่ในเรือนจำเพราะเป็นช่วงของการฝากขัง นะฮะ ใช่
แต่ทีนี้ฝากขังถ้าจะประกันออกมามันก็ต้องมีวงเงินประกัน ใช่นะครับ
ซึ่งเรื่องการช่วยเหลือนายพิชิตนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในเรือนจำธัญบุรีมาประมาณหนึ่งเดือนนะฮะ
ทางครอบครัวก็ไม่มีเงินประกันนะครับเมื่อวานนี้ก็อย่างที่เราบอกนะครับ
พอครอบครัวเขาขอความเป็นธรรมขอความ เห็นใจต่างนานาเข้ามานะครับ
แล้วก็แจ้งเรื่องเข้ามายังเพจไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิป มายังไทยรัฐทีวีเรานำเสนอข่าวไป
รองปลัดกระทรวงยุติธรรมคุณธวัชชัยไทยเขียวซึ่งดูแลกองทุนยุติธรรมของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ค่ะ
ก็แจ้งเรามาเหมือนกันบอกว่าเดี๋ยวให้ทางปฐุมธานีไปช่วยดูให้นะครับ
และวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดปฐุมธานี
ก็ไปที่เรือนจำธัญบุรีไปคุยกับนายพิชิต
ไปสอบถามข้อเท็จจริงมานะครับอ่าแล้วเดี๋ยวจะดำเนินการ
เกี่ยวกับเรื่องการ ช่วยเหลือเกี่ยวกับวงเงินประกันให้
ตัวชั่วคราวนั้นเนี่ย เราก็จะนำเรื่องคำร้องของพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้ขอให้กองทุนยุติธรรมช่วยเหลือเข้าประชุมคณะอนุกรรมการช่วยเหลือประจำจังหวัดปทุมธานี เพื่อมีมติอนุญาตอนุมัติหรือไม่อนุมัติให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวได้ในจังหวัดปทุมธานีเราเนี่ย ท่านผู้การจังหวัดเนี่ยเป็นประธานนะครับก็จะมีอำนาจในการอนุมัติในวงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาท
เพราะตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าที่พี่น้องประชาชนถูกจับ
เวลาฝากขังแล้วอยู่ในชั้นศาลเนี่ยต้องใช้เงินประกันตัวเท่าไหร่

ถ้าเกิดกรณีสารเรียกหลักทรัพย์เกินกว่าห้าแสนบาท
เราจะส่งเรื่องนี้ไปที่ กระทรวงยุติธรรมกองทุนยุติธรรมในกรุงเทพ
เพื่อดำเนินการวินาต่อไป
ก็ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมปฐุมธานี
ไปตรวจสอบที่เรือนจำธัญบุรีมาแล้วนะฮะ
ตกลงคดีของนายพิชิตเนี่ยต้องใช้วงเงินหลักทรัพย์ประกันตัวทั้งหมดแปดแสนบาทนะครับ
ก็จะเกินขอบเขตของสำนักงานยุติธรรมประจำจังหวัด
ที่จะใช้เงินจากกองทุนยุติธรรมได้ไม่เกินห้าแสนบาท

ทางสำนักงานกองทุนยุติธรรมจังหวัดก็จะส่งเรื่องทั้งหมด
ไปยังกระทรวงยุติธรรมนะครับซึ่งส่งไปแล้วนะครับ
เพื่อให้ทางกระทรวงยุติธรรมพิจารณาว่าจะเข้าข่ายในการช่วยเหลือหรือไม่นะครับ
ก็คือต้องไปพิจารณาหนึ่งฐานะยากจนไหมยากจนจริงไหมนะครับ
สอง น่าเชื่อว่าไม่ได้มีส่วนกระทำผิดในคดีจริงหรือไม่ นะครับ อืม
แล้วก็จะเอาวงเงินประกันตัวมายื่นต่อสารเพื่อให้ ปล่อยตัวชั่วคราว
ระหว่างการออกมาต่อสู้คดี ซึ่งประชาชนทั่วประเทศนะครับ
ที่คิดว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมในคดี
แล้วมีความเดือดร้อนไม่สามารถหาเงินหาหลักทรัพย์มาประกันตัวได้เนี่ย
ท่านไปที่สำนักยุติธรรมของจังหวัด เขามีตรงนี้จะช่วยเหลืออยู่ ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีหลักเกณฑ์อยู่ อืมทีนี้ค่ะเราไปสอบถามทางอัยการให้ด้วยนะคะ
คดีนี้ในมุมของทางอายการเนี่ยท่านมองว่ายังไงบ้าง
รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนายประยุทธ์เพชรคุณให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
คดีนี้อยู่ในชั้นสอบสวนของพนักงานสอบสวนนะคะพนักงานสอบสวนก็คือตำรวจนี่แหละค่ะ
เป็นคนรวบรวมพยานหลักฐานยังไม่สามารถสรุปได้ว่านายพิชิตถูกหรือผิดยังไง
เพราะว่าจะต้องมาดูถ้อยคำในสำนวนทั้งหมดก่อน ตามกระบวนการพนักงานสอบสวน
จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างทั้งหมดให้ครบทุกด้านเพื่อพิสูจน์ว่าผู้ถูกกล่าวหาได้กระทำความผิดหรือไม่อย่างไร
ซึ่งถ้าพิสูจน์ได้ว่านายพิชิตไม่ผิดนะคะเป็นผู้บริสุทธิ์จริงอะค่ะ
หัวหน้าพนักงานสอบสวนก็จะต้องสรุปสำนวนเห็นควรสั่งไม่ฟ้องแล้วเสนอไปยังอัยการ
ซึ่งถ้าอายการเห็นพ้องต้องกันคือเห็นตรงกันกับทางตำรวจ
ก็จะเสนอไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อยุติ
แล้วผู้ต้องหาคนนั้นก็จะได้รับการปล่อยตัวออกมา
นะคะ แน่นอนว่าถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงอย่างที่ปรากฏทางสื่อเนาะว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ส้มมา ทางเจ้าของส้มมาจ้างให้เอาไปเททิ้งเขาเห็นส้มดีเขาเอาไปเล่ขาย แล้วก็ปรากฏไปเจอยาเสพติดก็รีบแจ้งตำรวจถ้าได้ความทำนองเนี้ย
มันก็กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาอยู่แล้วว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์
แต่ถ้ามันมีข้อจริงอันอื่นใดมากกว่าที่ปรากฏทางสื่อ
ถ้าเห็นพ้องต้องกันก็ยุติก็ถือว่าเขาก็ได้รับการปล่อยตัว
ขั้นตอนก็จะเป็นอย่างนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขออนุญาตเรียนว่า
ให้รอการสอบสวนให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ
ทางพนักงานสวนก็น่าจะรวบรวมพยานหลักฐานทุกฝ่ายและให้ความเป็นธรรม
ดังนั้นขั้นตอนก็เป็นตามนี้แหละค่ะ
ก็รอการดูสำนวนใหม่อีกครั้งของทางสภ.คลองหลวงแล้วก็รอให้กำลังใจเรื่องของการประกันตัว นะคะ ครับ
เราตามให้ฮะ เดี๋ยวตามต่อนะครับทุกผู้ชมครับสำหรับความคืบหน้านะครับ ใช่